เฉินหลงหรือไม่ก็เจ็ตลีชมข่าวนี้เป็นนุ่มไทยฮะ
หนุ่มไทยเกาะกระโปรงง้อแฟนแล้วมันตื่นเต้นจะชวนไปเล่นหนังได้ไง
ไม่ใช่กระโปรงของผู้หญิงนะเป็นกระโปรงหลังรถฮะ
แล้วรถวิ่งไปกลางถนนปทุมธานี
ลงหงจินเป่าเจ็ตลีเห็นข่าวนี้แล้วติดต่อพี่ก็ด่วนเลย

นี่คือความสามารถที่ไม่อยากให้ใครเรียนแบบ
ไปเกาะหลังคารถเกาะกระโปรงท้ายรถฮะ
เรื่องของเรื่องตามรายงานไม่ได้บอกชัดเจนถึงขนาดนั้น
ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลำลูก
กา ปทุมธานีเหตุเกิดครับ

โดยประมาณเข้าใจง่ายว่าสาวกับหนุ่มหนุ่มคือคนเกาะกระโปรงหลังรถ
กับสาวที่ขับรถเนี่ยเหมือนมีปากเสียงกัน
และหนุ่มเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปบนรถ
แต่หนุ่มยังอยากจะง้อสาวอยู่ไม่รู้จะทำอีท่าไหนฮะ
ก็เลยคือเข้าข้างในไม่ได้เกาะข้างบนก็เลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยผ่านไปหลายเส้นทางนะครับ
ไปจนถึงคลองสามจากคลองสามไปคลองห้าต่อ

พี่พ่อหนุ่มคนนี้ยังมีชีวิตปลอดภัยอยู่

นี่คือเหตุการณ์ที่อย่าลอกเรียนแบบเด็ดขาด
สันนิษฐานว่าจะมีปากเสียงกันระหว่างหนุ่มสาว

ถ้าตกลงมาขาแข้งหักตายได้นะฮะ
ทำการประมาทหวัดเสียวนะคะ